แท้รักอมตะนี่อย่างข้างหลังเรานอนเฝ้าศพเมียยี่สิบเอ็ดปี
ตอนแรกนึกว่าฟังผิด ยี่สิบเอ็ด วัน ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ
ปีฟังไม่ผิดนะคุณผู้ชมรักแท้มีอยู่จริงคุณตาเขาว่าอย่างนั้น
คือเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้คือคุณยายท่านนี้เป็นรักแรกของเขา
แล้วก็ยอมมาอยู่กับทหารจนอย่างเขานี่แหละ
แล้วเมื่อยี่สิบเอ็ดปีภรรยาเสียชีวิต เออแต่ด้วยความรักมากเขาเป็นคนดีเหลือเกิน
ก็เลยเก็บศพไว้ในบ้านแล้วคุณตานอนเฝ้าข้างโรงศพทุกวัน
โอ้โห จนปัจจุบันอายุเจ็ดสิบสองปีก็คือเฝ้าศพมายี่สิบเอ็ดปีเต็ม โอ้โห
โอ้โหแต่ล่าสุดเนี่ยท่านบอกว่าผมก็แก่แล้วผมไม่รู้ผมจะตายวันไหน
แล้วกลัวจะไม่มีคนทำศพเมียผมก็เลยขอให้กู้ภัยไปช่วย
คุณตาท่านนี้ชื่อว่าร้อยตรีชาญจันวัชการอายุเจ็ดสิบสองปี
เดินทางมาขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิเพชรเกษมกรุงเทพ
ช่วยจัดงานศพให้เมียผมหน่อยค่ะ
คุณยายชื่อว่าคุณจิมรวรรณ
เสียชีวิตมายี่สิบเอ็ดปีตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่อะครับ นะฮะ โอ้โห
ตอนนั้นคุณตายังอายุห้าสิบเอ็ดนะครับ
คือภรรยาคุณตาคุณยายคนนี้นะฮะเขาเสียชีวิตจากโรคประจำตัว
คุณตาก็เลยนำร่างของคุณยายมาเก็บไว้ที่บ้านพักอยู่รามอินทายี่สิบสามนะครับในกรุงเทพ
พอกู้ภัยมาถึงโอ้โหนี่ฮะ
คือมันเป็นพื้นที่ดินโล่งนะฮะแล้วก็มีการก่ออิดขึ้นมาเป็นห้องนอน
มีห้องน้ำด้วยคุณตาบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นจริงทั้งหมดแหละ
ผมเก็บศพคุณยายไว้จริงเนี่ยศพภรรยาผมอยู่ในห้องนี้
เจ้าหน้าที่ก็นำร่างอันไร้วิญญาณของคุณยายก็คือเหลือจะโครงกระดูกแล้วนะฮะออกมาจากโรง
แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เราได้ยินได้ฟังแล้วน้ำตาจะไหลคือ
ภาพคุณตานั่งข้างโลงกล่าวร่ำลาภรรยาเป็นครั้งสุดท้าย
บอกลาครั้งสุดท้ายด้วยน้ำตาอาบแก้มแบบนี้ค่ะ

ไปไม่นานหรอกแม่ แม่ไปไม่นานแม่นะ
แล้วแม่ก็จะกลับมาอยู่ที่บ้านของแม่เอง

ไปทุกคนนะลุงนะไม่ว่าใครเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้ก็ต้องไปทุกคนแหละ
ครับ
ผมเห็นแล้วผมจะอ่านข่าวไม่จบ
น้ำตาจะไหลคือโหคุณตาเขารักคุณยายมากเลยนะ

เขารักของเขาแบบรักแบบสุดหัวใจเลยอะค่ะ
มานั่งล่ำลาบอกไปไม่นานนะแม่นะ

คือหลังจากที่ให้คุณตามร่ำลาเสร็จแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่เองก็นำศพของคุณยายจิมรวรรณ
มาประกอบพิธีชาปนกิจตามพิธีนะฮะที่วัดสาครสุนประชาสรรค์
ตลอดการทำพิธีคุณผู้ชมเชื่อไหม
คุณตาชาญร้องไห้ตลอดนะครับ
ถึงแม้เขาจะจากกันมา ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วก็ตาม
แต่ว่าครั้งนี้มันคือจากแบบจากเลย
มันจะไม่ได้มีเห็นอะไรแล้วในโรงศพหรือว่าโครงกระดูก
คือจากแบบลาจากกันจริงนะครับนะฮะ
ตาชาญพูดถึงความรักครั้งนี้บอกว่า
พบกับภรรยาเนี่ยตอนมาทำงานที่กระทรวงสาธารณสุข
ถือว่าเป็นรักแรกพบเลยเพราะนิสัยเขาคล้ายกันมาก

มีลูกกันสองคนเป็นสักขีพยานรักเป็นลูกชายทั้งคู่
ภรรยาเนี่ยเป็นคนโอ้โหดีเหลือเกินมีพระคุณกับเขามากซื่อสัตว์กับเขาเหลือเกิน
เลือกมาแต่งงานกับร้อยตีจนจนไม่ได้สนฐานะเลยว่าเขาจะจนยังไง
กระทั่งภรรยาป่วยกับโรคเส้นเลือดในสมองแล้วก็ล้มหมดสติ
ไปรักษาโรงพยาบาลสามวันแล้วเสียชีวิตเลย นะครับแต่คือด้วยความรักมาก ค่ะ
หลังจากภรรยาจากไปทำใจไม่ได้ทำใจไม่ได้เลยนะครับ
ก็เลยนำร่างภรรยามาใส่โลงเก็บไว้ที่บ้านแล้วนอนข้างโลงอะยี่สิบเอ็ดปี
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ จนกระทั่งผ่านมายี่สิบเอ็ดปีอายุมากแล้วเจ็ดสิบสองปีแล้ว
ก็บอกกับลูกว่าลูกเองก็บอกนะครับว่าพ่อร่างของแม่อยู่มานานเกินไปแล้วนะ
มันเน่าสลายไปหมดแล้วนะพ่อมันถึงเวลาแล้วสุดท้ายก็ตัดสินใจทำพิธี
เพราะว่าไม่รู้ว่าคุณตาเองเขาก็บอกว่าไม่รู้ว่าผมจะตายเมื่อไหร่
ก็เลยขอให้ทำพิธีชาปนกิจภรรยากันและสุดท้ายก็บอกว่ารักและเคารพมาก
ตอนนี้ทำใจได้บ้างแล้วนะครับเราก็ส่งคุณยายไปเป็นที่เรียบร้อย
โอ้โห รักแรกรักแท้แล้วก็ไม่รักอมตะเลย นะครับ